ขาดนะฮะลุงวัยห้าสิบปีมีปากเสียงกับภรรยาก็เลยไปซื้อเหล้ามาดื่มประชดนะฮะ
ชนชายคาสังกษีหูนี่หวิดขาด เลือดนี่ท่วมตัวเลยเห็นไหม นี่ฮะโอ้โห โอ้
ใครเห็นภาพนี่กลัวนะฮะเราต้องย้อมสีไว้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เลือดเต็มตัวไปหมดผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีนะครับ
อยู่ในสภาพเลือดท่วมตัวกระจายเต็มพื้นบ้าน
คนที่โพสต์เอาไว้เนี่ยเขียนข้อความบอกว่า
บอกแล้วอย่ากลับบ้านอันตรายอ่ามันมีที่มานะฮะ
ภาพนี้คนเห็นก็ตกใจกันเยอะนะครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปทำอะไรถูกใครทำร้ายหรือไปโดนอะไรมา
เราตรวจสอบไปแล้วนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดบุรีรำ
ตรวจสอบทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ในพื้นที่หมู่บ้านห้วยใต้ ตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ผู้ชายที่อยู่ในภาพที่บาดเจ็บเนี่ยชื่อในสายนะฮะอายุห้าสิบปี
เขาบอกว่านี่ครับเราไปเจอมาแล้ว ลุงสายเนี่ยบอกว่าไม่ได้ถูกใครทำร้ายนะ
ที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยคือเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ
แล้วก็ต้องพักอยู่ที่บ้านในช่วงของโควิดสิบเก้าระบาดต้องเก็บตัว
ทีนี้เมื่อวานนี้มีปากเสียงกับภรรยาลุงก็เลยโมโหไปซื้อเหล้ามาดื่มประชดเมียซะเลย
แล้วนี่เห็นไหมชายคาบ้านสังกษีแบบนี้ ลุงดื่มไปดื่มมาลุงก็เมา
แล้วลุงก็ออกเดินเดินแล้วประคองตัวเองไม่ได้โซซัดโซเซ
ชนสาราสังกษีฮะเป็นสารานั่งเล่นหน้าบ้านนะสังกษีนี่บาดหูเกือบขาด
เป็นแผลเวอะหวะไปทั้งตัวเลยฮะญาติญาติก็เลยช่วยกันนะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลต้องเย็บไปหลายเข็มโชคดีมากที่หูไม่ขาดนี่
เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมลุงบอกว่าเข็ดแล้วเข็ดไปอีกนานเลยทีนี้
มันไม่ดีด้วยกัดกินเหล้านะ
แต่ว่าใครใครใครเอา

อันนี้คือลุงหายเมาแล้วนะฮะ

ทีนี้พอมีผลกระทบเรื่องโควิดสิบเก้าก็เลยกลับมาอยู่บ้าน

ก็ดื่มเหล้าแทบทุกวันอะเนี่ยพอเมาก็เกิดอุบัติเหตุเกือบทุกครั้ง
จากนี้ไปก็คือไม่ต้องงดก็ได้
ดื่มเหล้าเนี่ยแต่ดื่มให้มันน้อยลงหน่อย
เอาให้พอประคองตัวได้
อย่าเมาจนโอ้โหเจ็บเองแบบนี้เมาเองเจ็บเอง